เดินทางเข้าสู่อีกหนึ่งเกมสำคัญนะครับ
เป็นเกมนัดรองสุดท้ายของทีมชาติไทย
เกมใดเกมหนึ่งที่จะต้องเจอกับอินโดนีเซียหรือว่าเจอกับทางเวียดนาม
ส่วนทางฝั่งของไทยเองนะครับแน่นอนวันนี้นะครับ
ก็เหมือนกับเป็นเกมที่ต้องทุบข้างตัวเองนะครับ
รวมถึงบรรยากาศเกม รวมถึงการแถลงข่าวด้วยนะครับ
นักเตะทีมชาติไทยอีกหนึ่งคนที่ยังไม่ได้มีโอกาสลงสนามนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับการเข้าร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้ครับ
ก็บอกว่าเกมแรกเสมออินโดเสียใจนะครับที่ทำได้แค่เสมอไป
สถานการณ์ล่าสุดก็ทีมไทยมีเก้าคะแนนจากหกนัดอยู่ที่สามของกลุ่มจีน
ก็มีโอกาสในการลุ้นเข้ารอบสิบสองทีมอยู่นะครับแต่ตอนนี้ดีสุดจบได้
ก็คืออันดับที่สองที่ดีที่สุดเท่านั้นนะครับที่หนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้แล้ว
หลังจากที่เราเสมอกับอินโดไป ส่วนเบิร์ดฟานมาไว้ครับ
แล้วก็เคารพคู่แข่งทุกทีมในสายโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมไทย
และตอนนี้ก็มุ่งไปที่การลงสนามในเกมนี้แล้วครับ
สิบเอ็ด คนแรกที่ทีมข่าวกีฬาของไทยรัฐคาดการณ์ก่อนนะครับ
เดี๋ยวอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงข่าวช่วงต่อไปด้วย
ตอนนี้ประตูยังเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินครับ
ซ้ายอาจจะมีการเปลี่ยนจากเอเนสโต
มาเป็นศาสลักหายประโคนจากบุรีรำ
แบ็คขวาก็เป็นนรึบดินคนเดิมนะครับ
เซ็นเตอร์คิดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากสุพรรณทองสงมาเป็นพรรษาเหมวิบูลย์จับคู่กับมาเนลทอมเบีย
ส่วนกองกลางตัวตัดเกมครับยังคงเป็นสหรัฐกับพิธีวัฒน์
แล้วก็ตัวลุกเนี่ยจะเป็นธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรจากเลสเตอร์
เป็นสามตัวเดิมนะครับตรงกลางที่เล่นกันจากเกมที่แล้ว
แล้วก็ตัวซ้ายขวานะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
จากเอกนิษฐ์ปัญญากับทางปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์มาเป็นสุภโชคสารชาติ

แล้วก็หน้าเป้าเป็นอธิสักไกรสอนนี่คือการคาดการณ์
เดี๋ยวต้องดูว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบนั้นจริงหรือเปล่าครับ
ทัศนะของเกมนี้ทางโคชโตย
ศิริษักยอดญาติไทยผู้ที่เคยผ่านประสบการณ์ในการ

ส่วนตัวเชื่อว่าทีมไทยมีโอกาสจะเอาตัวรอดได้
อีกหนึ่งคนนะครับโค้ดทงทงชัยสุโกกี
กูรูฟุตบอลดังก็มองว่าเป็นเกมที่ยาก
ก็คิดว่าจะให้เหมือนเกมที่ผ่านมา

เขาผมมองว่าเรื่องเรื่องเกมรับเขาก็ค่อนข้างมีปัญหาครับ
ว่านักเตะไทยที่มีเกมลุกที่ดี
แล้วก็ ทำเกมแม่นยำในการโจมตีเขา ก็สามารถโจมตีเขาได้
จากสังเกตจากแมตช์แรกที่เราเจอกับเขาในในรอบคัดเลือกตรงนี้ครับผม
ด้วยการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นที่เขาเห็นแล้วว่าปัญหาของเขาคืออะไร
แล้วก็ได้ผู้เล่นต่างชาติเสริมมา เป็นเจ้าภาพด้วย เตรียมทีมมานานด้วย แล้วก็ฟอร์มค่อนข้างดี
อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่ากับการที่ทีมชาติไทยเดินทางไปเยือนเนี่ย
แล้วก็การเตรียมทีมอาจจะมีขลุกขลักบ้างตัวผู้เล่นอย่างธีราทรบุญมาทัน
ก็ถอนตัวไปแล้วก็อาจจะมีผู้เล่นหลักไม่สามารถเดินทางไปได้
ก็เป็นงานที่ที่ถือว่ายากที่สุดในในสามเกมสำหรับที่จะเจอกับ ยู เอ อี
เจ้าหน้าที่ทีมชาติไทยอย่างป่าศักดิ์ซึ่งก็เก็บโต๊ะเก็บผ้าใบนะครับ
หากชีวิตคือการต่อสู้อยากให้รู้ว่าป่าสู้ไม่ถอยใครก็รักป่าศักดิ์
และอีกหลายคนที่ทำงานในทีมชาติทุกคนมีความสำคัญเท่ากันหมดในทีมชาติไทย
นะครับ ป๋าศักดิ์ก็เป็นที่รักของเหล่าบรรดา

คือป่าศักดิ์ก็มีทีมงานอีกสองคนช่วยในการดูแลนะครับ
ประสานงานแล้วก็จัดแจงเรื่องของเสื้อผ้าชุดแข่งนักกีฬาทุกอย่างครับ
คืนนี้ก็อย่าลืมนะครับติดตามชมกันได้
เป็นเกมที่คือทุบหม้อข้าวแล้วครับไม่มีโจทย์อื่นนะครับ
เสมอก็เท่ากับแพ้ต้องชนะเท่านั้นครับ
ซึ่งแมชนี้ก็เป็นแมทที่ต้องสู้หลังชนฝาเดินหน้าเต็มตัวนะครับ

ส่งกำลังใจเชียร์ทัพช้างศึก

ก็ลุ้นกันว่าไทยจะได้ไปต่อหรือเปล่านะครับ